วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูลุคใสน่ารักกันบ้างนะ
ไม่ว่าจะเป็นลุคเสื้อวอร์มสีชมพูนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ
คุณผู้ชมนี่เป็นไงมีหน้าม้ามาด้วยเหมือนกันนะครับ

แบ๊วแบบลืมภาพเซ็กซี่ไปได้เลยนะคะหรือจะมาชุดนี้นี่
เขียวนีออนเดี๋ยวให้ดูนี่น่ารักนี่นะ
เปิดไหล่นิดชุดนี้นะคะพร้อมกับหมวกขนฟลัฟฟี่ค่ะ

อีกหนึ่งคนคุณผู้ชมค่ะดิวอริสรายังไงล่ะจ๊ะ
ซี่ก็มาเต็มนะคะน่ารักก็มาเต็มเหมือนกันคนนี้
ลูกดิวลูกดิว ลูกดิว
เดี๋ยวคืนดีกับแฟนยังอะงง

ขอบคุณนะจ๊ะแหมเมาส์สนุกกันเหลือเกิน

ใช่คือดีแล้วแต่เขาก็สวยหมดแหละ เออก็ลุคใสๆนี่แหละก็ให้ดูกันก็น่ารักดีเซ็กซี่ก็เอาอยู่น่ารักก็ได้แบบ